ผ่านป่าย่าริมทาง

คือไม่ใช่แบบหมาตายหรือแบบนกหนูตาย

กลิ่นมีความเข้มข้นกว่าหมาตาย อ่า

ผู้ชายคนนี้ตายอยู่ข้างทางคุณผู้ชมครับอายุหกสิบ
น่าจะเป็นลมแล้วก็ล้มลง
แล้วก็ถูกแดดเผาแห้งอยู่ตรงนี้ครับ

ตำรวจภูทรยี่สานแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบนจธรรม
เข้าตรวจสอบเหตุพบนายจำรัฐเข็มกำเนิดอายุหกสิบแปดปี
นอนอยู่ตรงหลุมดินในป่าย่าข้างทางครับ

ริมถนนพระรามสองหมู่สี่ตะบนยี่สารอำเภออัมภาวา
จังหวัดสมุทรสงครามเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
สภาพศพนี่แห้งกรังเลยนะเอาแค่แห้งกรังพอนะครับ
จริงเขาบรรยายสภาพศพมาเห็นใจคุณผู้ชม
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสี่วันก็แล้วกัน
ใกล้กันพบไม้เท้าตกอยู่อันหนึ่งนะ
ส่วนบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้ครับ
ชาวบ้านที่มาพบศพคนแรกเล่าบอกว่า
ลุงจำหลัดเนี่ยนะเป็นคนดีนะนิสัยดีอาศัยอยู่แถวนี้
เรามักจะเดินไปมานะครับแล้วก็แวะไปกินข้าวที่บ้านของเธอทุกวันนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุนายจำหลัดหายหน้าไปหลายวัน
บอกเออเธอก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะเคยมาขอข้าวกินทุกวัน
กระทั่งช่วงเย็นเธอขี่รถจักรยายนผ่าน
ตรงนี้ตรงที่เบิร์ตบอกในตรงที่กลิ่นมันเตะจมูก
ฉุนกึกฉุนกึกขมคอนะก็เลยลงไปดู
เอ้าไปดูใกล้ใกล้แม้ว่ามันจะแห้งกรังไปแล้ว
จำได้นี่จำหลัดนี่ จำหลัดตายแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องประสานญาติแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ตำรวจสันนิษฐานว่านายจำรัฐเนี่ย
ซึ่งประวัติมักจะชอบดื่มสุราเป็นประจำ
อาจจะเป็นลมหน้ามืดกลางแดด
แล้วก็ตกลงไปข้างทางหมดสติ
คราวนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
แดดเผาแดดเผาทรมานร้อนตายนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องมอบหมายนะครับให้เจ้าหน้าที่เอาศพไปชนะสูตรที่
โรงพยาบาลนครปฐมต่อไปครับ